จู่มีรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันตามมาประกบ
ประกบไม่พอใช้มีดไล่ฟันด้วยนะคะ

เวอะหวะเลยนะคะคือยาวตั้งแต่หน้าผาก

หลังจากนั้นตำรวจก็ตามหาตัวคนร้าย

ไปตรวจสอบเหตุมีคนถูกทำร้ายร่างกายค่ะ

ส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไผ่
ในที่เกิดเหตุพบนายพดุงศักดิ์ชัยวงศ
ได้รับบาดเจ็บถูกของมีคมฟันที่หน้า
แผลนี่ฉีกขาที่ปลายจมูกและแก้มด้านขวา

ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองร้อยเอ็ดนี่แหละ

เป็นผู้ชายผิวสีดำแดงรูปร่างทวม
มือถือมีดด้วยประกบไม่พอสิคะ
ใช้มีดไล่ฟันเขาเขาก็พยายามขี่หนีไป
แล้วก็ยังตามมาทันอีกนะและช่วงที่ตามทันนั่นแหละ
ใช้มีดฟันเข้าที่หน้าเลยเขาเสียหลักค่ะ
คุณพดุงศักดิ์เนี่ยเสียหลักรถจักรยานล้มลงข้างทาง
พลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือ
เบื้องต้นนะคะเขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่มาดูแลคดีนี้แล้ว
ทราบตัวชื่อเล่นผู้ก่อเหตุชื่อว่าในมัก
อายุสามสิบปีทำงานอยู่ในโรงงานหล่อเสาปูน
ส่วนปมเหตุตำรวจคาดว่าน่าจะมีความขัดแย้งส่วนตัวกันมา
จากการสอบถามเจ้าของโรงหล่อเสาปูน
นายจ้างของในมักผู้ที่ก่อเหตุ
ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับในมักบอกว่าในมัก
เข้าทำงานตั้งแต่เดือนมกราคม
โดยเป็นลูกจ้างรายวันไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรหรอก
เมื่อทราบว่าก่อเหตุรุนแรงแบบนี้ตกใจค่ะ
อยากให้ตำรวจติดตามตัวในมักมาลงโทษต่อไปค่ะ